กลางดึกคืนวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ
จะประกาศดัชนีวัดคุณภาพ

สำหรับในส่วนของไทยนั้นทางปวชมั่นใจว่า
แม้ว่าไทยจะถูกตัดคะแนนด้านความหลากหลาย
ทางประชาธิปไตยและการใช้หลักนิติธรรมก็ตาม อะไรที่ทำให้ปปชของไทยมั่นใจเช่นนั้นนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

ผลคะแนนดังกล่าวออกมาในห้วงเวลาที่ประเทศไทยประกาศให้การปราบโกงเป็นวาระแห่งชาติ
ท่ามกลางความคาดหวังว่าจะเป็นปีแรกที่ไทยจะสอบผ่าน หรือได้คะแนนมากกว่า ห้าสิบ คะแนน
แต่กลับกลายเป็นว่าภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติได้คะแนนเพียง สามสิบห้า คะแนน จาก ร้อย คะแนนเต็ม
และเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ถูกตัดคะแนนออกไป สาม คะแนน จนทำให้อันดับร่วงลงมา
ที่มีข้อจำกัดเรื่องการตรวจสอบและการดำเนินคดีกับผู้ที่เห็นต่างจากรัฐ
จึงไม่อาจปฏิเสธได้ว่าปัจจัยทางการเมืองเป็นตัวฉุดรั้งสำคัญ
คือความหลากหลายทางประชาธิปไตยและหลักนิติธรรม
ฐานเนี่ยก็คะแนนลดลง
เนื่องจากหลายปัจจัยได้เปลี่ยนแปลงไป
เพราะว่าในเรื่องสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะครับของเราก็มันมีช่วงบ้านเมืองมีการปกครองพิเศษ
ต้องการความ เป็นปึกแผ่นนะครับมันก็ต้องการความมั่นคงเป็นหลัก
ซึ่งที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมาบ้านเมืองก็สงบร่มเย็นดีนะครับ
มันก็มีทั้งส่วนส่วนบวกแล้วก็มีถ้าอาจจะบางคน
อาจจะมองว่าเป็นการลิดลอนสิทธิของเขา
ซึ่งก็เป็นธรรมดาของของประเทศประชาธิปไตยครับ
ขณะที่ข้อกังวลของหลายฝ่าย
เกี่ยวกับการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนาฬิการู
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ไม่ปรากฏในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปช.
จนนำไปสู่ข้อเรียกร้องให้พี่ใหญ่แสดงสปิริตเพื่อหยุดวิกฤตศรัทธานั้น
จะไม่เป็นเงื่อนไขที่ถูกนำมาพิจารณาคะแนนในครั้งนี้ด้วย
ได้เก็บข้อมูลถึงเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา
แต่ภาพนาฬิกาเพื่อนเริ่มปรากฏในปลายเดือนพฤศจิกายน
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน